ทางไทยรัฐทีวีขอเรียงลำดับแถลงการ
สำนักพระราชวัง เรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เสด็จพระราชดำเนินมาประทับณโรงพยาบาลสิริราช
ตั้งแต่ฉบับที่ หนึ่ง เดือนตุลาคม สองพัน
จนถึงฉบับที่ สิบสอง ในเดือนธันวาคม สองพัน
ว่าในรอบหนึ่งปีมีเหตุการณ์สำคัญอะไรบ้าง

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาประทับ
ณโรงพยาบาลศิริราช เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพัน
ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของคณะแพทย์
ผู้ถวายการรักษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องจากทรงมีพระประหลอดหรือไข้สูงถึง สามสิบแปดจุดสอง องศาเซลเซียส
ผลการตรวจพระโลหิตพบว่ามีภาวะติดเชื้อ
มีการเปลี่ยนแปลงในความดันพระโลหิต
และอัตราการเต้นของพระหทัยเร็วขึ้น
โดยในแถลงการสำนักพระราชวังฉบับที่หนึ่งนี้
ได้ประกาศให้ประชาชนได้ทราบโดยทั่วกัน

คณะแพทย์ได้ถวายการตรวจด้วยเครื่องมือพิเศษ
ถวายการตรวจพระโลหิตด้วยวิธีพิเศษเพิ่มเติม
และถวายการรักษาอย่างต่อเนื่อง

สำนักพระราชวังได้ออกแถลงการณ์ฉบับที่สอง
รายงานพระอาการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ช่วงเช้าวันนี้พระอาการทั่วไปดีขึ้น อัตราการเต้นของพระหทัยลดลง
ความดันพระโลหิตอยู่ในเกณฑ์ปกติ พระปรอทต่ำลง
หลังจากเมื่อเย็นวานวันที่ ห้า ตุลาคม สองพัน
คณะแพทย์พบว่าถุงน้ำพระปิตตะหรือถุงน้ำดีอักเสบบวมมาก
เมื่อคืนนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
คณะแพทย์ได้รับพระบรมราชานุญาตให้ส่องกล้องเข้าไปในช่องพระนาภี
หรือช่องท้อง ตัดเอาถุงพระปิตตะหรือถุงน้ำดีออก
ซึ่งการผ่าตัดเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง สิบห้า นาที
พระอาการหลังการผ่าตัดเป็นที่น่าพอใจ
และได้เสด็จพระราชดำเนินกลับอย่างห้องที่ประทับ
เวลา ศูนย์นาฬิกายี่สิบนาทีของวันที่ หก ตุลาคม

สำนักพระราชวังได้ออกแถลงการฉบับที่ สาม ถึงฉบับที่ หก
เป็นการรายงานพระอาการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
หลังการผ่าตัดถุงน้ำพระปิตะหรือถุงน้ำดี
ว่าทรงรู้พระองค์ดีและบรรทมได้ดี
สำหรับพระอาการโดยทั่วไปดีขึ้น การเต้นของพระหทัยเป็นปกติ
มีภาวะติดเชื้อน้อยลงและเริ่มเสวยพระกยาหารได้
ไม่ทรงเจ็บแผลผ่าตัดเวลาเคลื่อนไหวพระวรกาย
คณะแพทย์ได้เฝ้าดูพระอาการอย่างใกล้ชิด
กระทั่งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คณะแพทย์ได้ตัดไหมแผลผ่าตัดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พร้อมทั้งรายงานสภาวะทางโภชนาการที่ดีขึ้น
ในแถลงการสำนักพระราชวังฉบับที่เจ็ดจึงระบุว่าคณะแพทย์ได้หยุดถวายอาหารเสริมทางหลอดพระโลหิตตั้งแต่เมื่อวานนี้
แต่ยังต้องถวายพระกยาหารที่ย่อยง่ายสักระยะ เนื่องจากระบบย่อยพระกยาหารยังไม่ปกติ
ถัดมาในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แถลงการสำนักพระราชวังฉบับที่ แปด และ เก้า
ได้รายงานผลการตรวจพระโลหิตด้วยวิธีพิเศษและเอ็กซเรย์พระนาภีหรือท้อง
พบว่ามีการอักเสบของถุงเนื้อเยื่อบนผนังพระอันตะหรือลำไส้ใหญ่
ซึ่งคณะแพทย์แจ้งว่าอาจเกิดขึ้นได้เป็นครั้งคราว
เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเคยมีอาการอักเสบมาก่อน
ตามที่ได้มีการแถลงการสำนักพระราชวังเมื่อปี สองพันห้าร้อย
จากการส่งกล้องตรวจทางพระทวารหนัก พบถุงเนื้อเยื่อขนาดเล็กบนผนังพระอัณฑะหรือลำไส้ใหญ่
และทรงมีการอักเสบอีกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตามลำดับ
ในครั้งนี้คณะแพทย์ได้ถวายพระโอสถต่อเนื่องสักระยะหนึ่ง
และถวายพระกยาหารที่เหมาะสมกับพระโรคนี้จนกว่าพระอาการอักเสบจะทุเลาลงจนเป็นปกติ

ระหว่างที่ประทับอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลสิริราช
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนสุขภาพริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ซึ่งอยู่ด้านข้างท่าน้ำสิริราช
เพื่อทอดพระเนธการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณสนาม

จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพวงมาลัย
ถวายราชศักระสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร
อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชนก

ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทตลอดเส้นทาง

และชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด
ดวงใจต่างปราบปลื้มปิติไปตามๆกัน
ที่ได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงขึ้น

จะประทับณโรงพยาบาลสิริราช
แต่ก็ยังทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ

ที่คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษา
ต้องขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต

ซึ่งสำนักพระราชวังได้ออกแถลงการ

ตามความเห็นของคณะแพทย์ว่า

นำรัฐมนตรีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท

ถัดมาในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพัน

ได้ออกแถลงการณ์ฉบับที่ สิบเอ็ด

เมื่อเย็นวันที่ สี่ ธันวาคม สองพัน

ณพระที่นั่งอมรินวินิจฉัย

พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
คณะแพทย์จึงกราบบังคมทูล
ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ให้งดพระราชกิจไว้ก่อน

นับว่าเป็นข่าวดีของพระสกนิกรทุกหมู่เหล่า

ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แล้ว และผลการตรวจพระวรกายเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ มีพระอาการทั่วไปดีขึ้น
เสวยได้มากขึ้น ทรงบรรทมได้ดี และมีพระวรกายแข็งแรงขึ้นเป็นลำดับ
คณะแพทย์ได้ขอพระราชทานงดถวายพระโอสถปฏิชีวนะมาสักระยะหนึ่งแล้ว
และวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นข่าวที่สิริมงคลยิ่ง
แก่ประสบกนิกรไทยในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง
ที่ได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระพักตร์แจ่มใส
ซึ่งตั้งอยู่ชั้นล่างของโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ
ณ สถาบันแพทย์แผนไทย ซึ่งอยู่บริเวณชั้น เจ็ด เป็นการส่วนพระองค์
ทันทีที่ประชาชนเป็นจำนวนมากทราบข่าว ต่างพากันไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
หลังจากที่ได้เฝ้ารอมานาน
เมื่อได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

บางคนถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความตื้นตัน
และพร้อมใจกันเปล่งเสียงถวายพระพร
ทรงพระเจริญอย่างกึกก้อง
สร้างความปลื้มปิติอย่างหาที่สุดมิได้
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า

ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
พระราชทานสคศพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
โดยเป็นภาพพระมหาชนกที่กำลังว่ายอยู่กลางทะเล

ขอจงมีความเพียรที่บริสุทธิ์

พร้อมทั้งได้พระราชทานพรปีใหม่

และของขวัญอันยิ่งใหญ่ของคนไทยทั้งประเทศ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่